พาไปเยี่ยมดูอาการสองแม่ลูกกันหน่อยค่ะ
คือฝ่ายคนที่เป็นแม่เนี่ยเขาอัดคลิปเขาบอกว่า
เขาทรมานเหลือเกินเจ็บปวดกระดูกไปหมดเลยนะคะ
สู้ผอมซีดเซียวกินไม่ได้นอนไม่หลับ

แต่ไปตรวจแล้วปรากฏว่าผลเป็นลบ
เธอบอกว่าที่ผลเป็นลบเพราะว่า เธอไม่ได้เป็นโควิดสายพันธุ์เดิม

สายพันธุเดิมเนี่ยมันไปโจมตีปอดใช่ไหมคะ
แต่ว่าสายพันธุ์ใหม่มันไปโจมตีกระดูก
ก็เลยทำให้ตรวจหาเชื้อโรคไม่เจอค่ะ
สุดท้ายเธออัดเป็นคลิปมาแบบนี้ให้เราได้ดูเชิญดูค่ะ
มันไม่ได้ทำลายปอด แต่มันทำลายกระดูก ปวดกระดูกค่ะ ปวดภายใน นั่นแหละค่ะ

เธอเจ็บตรงไหนเธอปวดตรงไหนบ้าง
วัตถุประสงค์ของเธอที่อัดคลิปนี้มา
เธอบอกว่า ต้องการที่ จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจับตัวรับประทาน เมื่อ ได้
ช่วยเหลือเธอโดยการนำตัวเธอแล้วก็ลูกชายไปรักษาตัวนะคะ
ทีนี้พอเราไปถามว่าเอ๊ะคุณคุณติดโควิดมาได้ยังไง
ผู้หญิงคนนี้บอกว่า เธอ ไปติดมา ตั้งแต่วันที่แปด มีนาคม เราสอง แม่ลูก ทรมานมานานแล้วล่ะ
ที่ผ่านมานับไปนับมาหกเดือนแล้วนะคะ
ตอนนั้นเธอไปรับทัวร์จีนมาส่งที่รถไฟฟ้าสายสีม่วง
ตรงข้ามกับกระทรวงสาธารณสุข
จากนั้นเธอก็เริ่มแล้วค่ะมีอาการน้ำมูกไหล
ท้องเสียปวดแสบปวดร้อนตามกระดูกลิ้นชา
ก็เลย รีบนำมะนาวมาบีบใส่โพรงจมูก
แล้วกินยาแก้ปวดหัวกับยาฆ่าเชื้อ

ลูกชายของเธอก็เริ่มมีอาการลักษณะเดียวกันกับเธอ

แต่อาการของแม่ลูกก็ไม่ดีขึ้น
ช่วงต้นเดือนเมษายนเธอตัดสินใจไปที่โรงพยาบาล
ไปตรวจหาเชื้อผลปรากฏว่าทั้งเธอแล้วก็ลูกชาย
แต่แม้ว่าผลจะเป็นลบเธอก็ยังคงปักใจเชื่อเหลือเกินว่า
เพราะมีอาการปวดแสบปวดร้อนตามกระดูก
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชม ในปอดของเธอเธอไม่มีเชื้อ
แต่เชื้อมันไปอยู่ที่กระดูกเธอบอกแบบนี้นะคะ
ก็เลยทำให้ตรวจหาเชื้อไม่เจอ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยพาไปรักษาทีนะคะ

พอเข้ามาดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นเหมือนกันคือ
ให้ความเห็นใจสงสารแต่ว่าทั้งนี้ท่านก็ไปรักษาตัว
ไปตรวจให้ชัวร์ว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะตกใจกันไปใหญ่